มันมีประเด็นตรงที่ว่าเมื่อพูดไปพูดมาเนี่ยนะครับ
เมื่อกี้พูดว่าที่เกี่ยวข้องกับการประชุมนักศึกษา

มาเทียบเคียงหรือมาบังคับใช้กับรัฐสภา

ถ้าผมจับประเด็นไม่ไม่อะงั้นเดี๋ยวอธิบายได้

ขอให้ศึกษาข้อที่จริงสักหน่อย

ในการประชุมของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้น
ก็มีการประชุมแล้วลงมติไปแล้ว

ถูกต้องครับทำได้
แต่นี่เป็นสภานะครับไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นนะครับก็ขออนุญาตคืนนะครับ
พจนานุกรมเนี้ยนะครับให้ไปอ่านเอง

มหาวิทยาลัยกับรัฐสภาไม่เหมือนกันนะครับ

คืนให้ชัดๆนะฮะคืนเชิญด้วยกันฮะ

คำว่ามหาวิทยาลัยกับรัฐสภานั้น
และข้อบังคับที่ไม่เหมือนกัน

และนี้เดี๋ยวผมจะชี้แจงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
แบบชัดๆ แบบดูกันตรงนี้เลยนะฮะ

คำว่าออกเสียงลงคะแนน

แต่ให้เปลี่ยนวิธีการอันนี้

เพื่อจะได้ศึกษาเข้าใจได้เลยนะฮะมา

มา อ่านี่นะครับ ดูดูได้เลยนะฮะ

ไม่ไม่ก็วางไม่เป็นไรครับเพราะว่าถือว่า
ไม่ได้ศึกษาไม่ได้แตกฉานไม่ได้เข้าใจนะครับ

ขึ้นมาพูดเองเลยดีกว่าครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
ใช้เด็กคนนู้นคนนี้เป็นเครื่องมือไม่มีประโยชน์ครับ
มาสื่อสารมาศึกษากันเลยดีกว่า

แปดศูนย์ห้าเดี๋ยวผมให้เอาไว้อ่าน

รู้ออกสอบนะฮะขอให้อาจารย์ออกไปออกสอบ
จะได้ได้คะแนนเต็มเต็มนะฮะโอเคนะ ตามข้อ แปดสิบสาม วงเล็บหนึ่ง ถ้าสมาชิกร้องขอให้มี
นับใหม่ฟังให้ดีนะฮะนับใหม่นะโอเคนะครับ

และให้มีการนับคะแนนเสียงใหม่

และให้มีการเปลี่ยนวิธีการลงคะแนน

จะขอให้มีการนับคะแนนเสียงใหม่ไม่ได้

อันนี้ อันนี้อันนี้พี่อันนี้พี่เสร็จหรือยังฮะ โอเค ยังฮะยังยังเพราะว่า

ที่จะได้อ่านให้เขาเข้าใจนะครับ

ผมเนี่ยเสียดายมากเพราะว่าจริงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย
เป็นมหาวิทยาลัยที่ผมคิดว่ามีชื่อเสียงมากในเรื่องการเมือง
นะครับในหลายสิบปีที่ผ่านมา
แล้วก็ผมดีใจอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับในความเสียใจ
คือว่ามีนักศึกษาที่รักและมีอุดมการณ์
มีความคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพ

อย่างน้องผลิตเนี่ยผมก็ติดตามอยู่นะครับ
แต่วันนี้ผมงงมากว่าตีความอะไรเอากฎกติกาในมหาลัย
มาใช้กับรัฐสภา ผมไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ที่ชักนำอยู่ข้างหลัง
หรือว่าชักใยข้างหลังเนี่ยเขาสอนมายังไงนะครับ
เอาเป็นว่ามาตรา แปดสิบสามวงเล็บสองนะครับ
เขาเขียนไว้ว่า การออกเสียงคะแนนเปิดเผยมีวิธีปฏิบัติ

หมายว่าสองก็คือเรียกชื่อสมาชิกตามหมายเลขประจำตัวสมาชิก

ก็เข้าใจว่าเป็นการขานชื่อ
ขานชื่อก็ถูกแล้วฮะแล้วมันไม่มีอะไรสงสัยไหม

อันนี้ผมไม่ได้มีอะไรครับเอางี้พี่พี่แถลงให้จบ
เคนะครับ ไม่เป็นไรก็จะได้สื่อสารพูดคุยกันนะ
เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ผมว่าเป็นบรรยากาศที่สร้างสรรค์
คือผมเนี่ยผ่านการต่อสู้กับคนที่คิดต่างมาเยอะมากแล้ว
และผมพยายามจะบอกว่าความคิดต่างเนี่ย

หรือการตกเป็นเครื่องมือของใครโอเคไหมฮะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการก้าวร้าวกับผู้ใหญ่อย่างท่านชวนหลีกภัยเนี่ย
ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับ เพราะว่าคนที่เขาเก๋าเขาเจ๋งกว่าคุณเยอะเนี่ย
ในฝ่ายปีกของคุณเนี่ยผมก็คุยมาแล้วถกมาแล้วนะครับ
ยังฮะผมยังพูดได้เรื่อยๆฮะ เพราะว่าผมว่าเนี้ย
ไม่งั้นเดี๋ยวต้องอ่านไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะได้เข้าใจ
เพราะว่าแม้แต่ผู้ใหญ่เนี่ยผมว่าก็ไม่อ่านนะครับ

เมื่อมีการให้เรียกชื่อสมาชิกตามหมายเลขประจำตัวสมาชิก
ให้ออกเสียงลงคะแนนเป็นรายคนตามวิธีที่ประธานกำหนด
ตรงนี้มีอะไรสงสัยไหมครับระหว่างการออกเสียงกับการนับคะแนน

ไม่ผมจะไปแล้วผมไม่ได้คว่ำอยู่ตลอดเวลาโอเคไหมฮะ
ผมไม่ได้ว่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไร โอเคไม่งั้น
นี่เอาคืนไปเพราะรักษาสิ่งแวดล้อม
ขอบคุณมากครับเชิญฮะเชิญ ก็ ที่ท่านยืน
ที่ท่านคืนพจนานุกรมตรงนี้ ผมก็ขอชี้แจงว่า
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าท่านไปเอาท่านไปฟังมาที่ตรงไหน

ได้ครับได้ครับได้ขอโทษขอโทษนะครับ
ด้านนอกไหมครับ เดี๋ยวไม่เกินสามนาทีครับพี่
ซึ่งท่านซึ่งท่านเอ่อผมจำชื่อไม่ได้นะครับ

ไปด้านนอกดีกว่าตรงตรงนี้เป็นที่แถลงข่าว

ณานิดหน่อยนะครับ มาด้านนี้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวขอเชิญ เชิญด้านนู้นเลยครับ

ด้านหน้า